มีคุณครูท่านหนึ่งสอนเทคนิคอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะแห่งหนึ่งกาฬสินธุ์ฮะ
ชื่อว่าครูโกครูโกหมดความเก่าเลย
เพราะสั่งสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปไปมาเจอสกูตเตอร์แบบไม่มีมอเตอร์ต้องมานั่งไถเองฮะ

แค่เห็น กล่องมา ไกลๆใจ ก็สั่นแล้ว แม่น หวดมันขาด บ่นั่นแม่
แต่กั้นหัวใจกั้นใจแบบเอาวะเจ็บแต่จบ

พอเปิดมาดูโอ้โหพับเลย
พอเปิดมาดูเห็นสกุตเตอร์แล้วนะ

ครูครับเห็นตั้งแต่กล่องครูก็ต้องเข้าใจแล้ว
แต่ด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงโดนแบบนี้มันไม่ตรงปกฮะ
ครูโกเนี่ยสั่งมอเตอร์ไฟฟ้าเออสกูตเตอร์ไฟฟ้าไปเออปกก็สวยดี
คอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ก็ให้ดาวให้ดวงให้ดาวด้วย
แต่ฉะไหนถึงส่งมาแบบนี้ครูโกก็เจ็บช้ำระกำใจ
ก็เลยให้นักศึกษาช่วยถ่ายเอาไว้ได้
ครูโกลองหน่อยครูโกก็เลยลองไถสกุตเตอร์ที่ไม่มีมอเตอร์ดู
ไถสกุตเตอร์พอไถได้สักพักเดียว
นี่ครูโกเหรอ ครูเองครูโกชี้ให้ดูสกูตเตอร์มอเตอร์ไม่มีเหรอ
กลวงเลยฮะไม่มีมอเตอร์มีขาตั้งก็ยังดี
ครูโกแกก็เลยทดลองไถดูสักที
พอถ่ายได้ไม่กี่วินาทีสะดุดปุ๊กเลยหักแล้วหักแล้ว
มอเตอร์หักเหรอคอกลัวจะหักแล้ว
นี่ฮะมันไปไม่ได้คือมันไม่สมส่วนสรีระร่างกาย
เจ็บปวดรวดร้าวใจครูโกที่กาลสินกะจะฟินซื้อให้ลูกได้ไถเล่นฮะ
ให้บิดเล่นไปไปมาเจอแบบไม่ตรงปกอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ค่ะ
ตัวจริงที่ในภาพเป็นอย่างนี้ ตัวจริงต้องเป็นแบบนี้
ส่งมาโอ้โหไม่มีมอเตอร์มอเตอร์จิ๋วทางใต้ก็ไม่มีนะฮะ
แล้ววันนี้ยิ่งต้องระวัง สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด วันนี้ทำไม

อย่าพูดงั้นดิ กำลังอยากจะได้ไปไปซื้อแกงสักคันหนึ่งเหมือนกัน ใจไม่ดีเลย